นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุ
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก
ออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

สีสันมันดูน่าสนุก

มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรร
มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขียนข้างรถรถมหาสนุก ใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก และสีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก สวัสดี ครับ ผม สวัสดีค่ะ

ครับ ดิฉันมิวสุริมาศหฤทัยบริลักษ์ค่ะ เราพบ

มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น มาที่ไหนสนุก
ที่นั่น รถ มหา สนุ ก นี่คือรายการ รถมหาสนุก แม่
คุณผู้ชมครับรถมหาสนุกคันนี้นะครับจะเดินทางไปทุกที่

ไปพร้อมกับดารามหาสนุกเป็นขวัญใจของคุณเลย
เพื่อไปตามล่าหาปริศนามหาสนุก
ดูว่าใครคือตัวจริงครับ
และวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ Asiatique The Riverfront
วันนี้เปิดเต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะครับ
บรรยากาศริมแม่น้ำ เจ้าพระยาชิง่ ช้าสวรรค์สวยๆแบบนี้ ใช

คุณชินชินวุฒิคุณแอร์พันธิลาและคุณแจ็คเดอะโกสครับ
นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุกมันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กเคียงข้างรถรถมหาสนุก เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุกไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก โอ้โห

โอ้คุณแอร์เต็ม

เอวหน่อย เว้ย เปรี้ยวปากเลยอะเปรี้ยวปาก

ว่าดี อ่า
พูดเหมือนมีอะไรนะพี่นะอ่า

ว่าพี่แจ็คเล่นละครให้เราด้วย ใช่ครับ

ขอบคุณดารามหาสนุกทั้งสามท่านครับ ประจำที่ ขอบคุณค่ะ
ครับ ช่วงล้วงลับมหาสนุกดาราม

จากปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข

เพื่อค้นหาว่าใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

รถมหาสนุกคันนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานคร
เพราะฉะนั้นศิลปะวัฒนธรรมที่จะโชว์ในวันนี้
ก็เป็นศิลปวัฒนธรรมที่โด่ง ดังจากกรุงเทพ เราคือใช่คือ
คืออย่างนี้มันเป็นเรื่องที่หนูเนี่ยมีความภาคภูมิใจมาก
เพราะว่าหนูเรียนจบด้านนี้มาโดยตรง
และแน่นอนวันนี้เราจะให้ทุกท่านมาตามหาคนโขนตัวจริง

ซึ่งการแสดงโขนเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนนะคะ
เพราะว่ายูเนสโกเนี่ยได้ประกาศให้เขาเนี่ยเป็นมรดกโลก
เพราะฉะนั้นวันนี้ปริศนาของเราทั้งสามท่าน
จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตามหาคนโขนตัวจริง
ถ้าพร้อมแล้วพบกับปริศนามหาสนุกสามท่านเลยครับ
มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก
ให้ดูบุคลิกกันก่อน
เอาละฮะเดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละท่านเลยหมายเลขหนึ่งเชิญครับ

โอเคครับ ชื่อเติ้ลครับ อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ

เก้าปีครับ หมายเลขสามครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อนค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ อ๋อสี่สิบห้า

เอาละช่วงนี้เป็นช่วงล้วงลับมหาสนุกครับ
ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีเวลาให้สามนาที

เพื่อล้วงความลับจากปริศนาของเรานะคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ
คุณมีแค่สามนาทีเองถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ

เบอร์สองล่ะคะคำถามเดียวกันค่ะ ทศกัณฐ์ครับผม
เบอร์สามล่ะคะ นางสีดาค่ะ อ่า

เบอร์สองครับท่า แรกที่เวลาเราฝึกโขนคือท่าอะไรครับ เบอร์สอง
ดัดมือถีบเหลี่ยมเต้นเสาครับ
เบอร์หนึ่งครับอย่าตอบเหมือนกัน

จำไม่ได้ อันแน่
เร็วเร็วคุณต้องเร็วอีก ถ้าบีบอยท่าแรกเต้นท่า

ท่านแน่ท่านแน่
รู้ไหมว่ายิ่งไม่ตอบและยิ่งเบี่ยงคำถามมันยิ่ง

สวาหะครับ อ่า จริงพูดเล่นเนี่ย อ่า กูก็ไม่

นะอย่าตอบอ๋อนะ อ๋ออ๋อ ไม่ ในวรรณคดีคุณใน วรรณคดี

แปลกๆนะนางสีดาเขาต้องนุ่มนวลนะคะ

ที่ฉันเคยดูนะคะคุณแบบว่าการมือเมอใด ๆ นะ

เอ้าไม่รู้ทุยไม่รู้ทุย
เพราะว่าเขาอาจจะทำจริงหรือทำหลอกก็ได้

เบอร์สามคะเวลาต้องท่องจังหวะเนี่ย

ตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ยค่ะจังหวะ

เบอร์สองครับปกติเวลาที่คุณแสดงโขน
คุณเอาไปแสดงในงานอะไรบ้างคะ
เร็วค่ะเร็วเร็ว คุณ เฮ้ย เฮ้ย

เขาเลิกลักคุณเห็นเขาเลิกลักตอบ ตอบ เร็วเร็ว เฮ้ย กดดันกดดัน
คุณแอร์พันธิลานิดนึง เอาละยังไม่
รู้ว่าใครเป็นใครอยู่ที่ดารา

สองนะครับ น้องแอร์บอกว่าหมายเลขหนึ่งนะครับ คุณแจ็คบอกว่าหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขสองพี่ชินทำไมเลือกสองเบอร์ ผมรู้สึกว่าเบอร์หนึ่งอะเป็นคนโขน
ผมมีเพื่อนที่ที่เหมือนแบบทั้งเต้นบีบอยทั้งโขนแล้วผ
ผมมีความรู้สึกทรงคล้ายกัน

ถ้าเกิดใส่ชุดปุ๊บเราเชื่อเลยว่านี่คือทศกัณฐ์
เบอร์สามอะเรามีความรู้สึกว่าเขาน่าจะรำ ค่ะ

เนื่องจากแอร์มีคำถามที่คาดในใจของแอ

คำถามของแอร์คำถามนั้นคือ
ตัวละครในวรรณคดีไทยตัวไหนที่มีเมียเยอะที่สุด
เบอร์สองกับเบอร์สามตอบเหมือนกันว่าทศกัณฐ์
มีหมายเลขหนึ่งคนเดียวเท่านั้นที่ตอบว่าไม่รู้

เดี๋ยวจะตอบแล้วถูก จับโป๊ะ ได้ เดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยว โป๊
ขอบคุณน้องแอร์ครับพี่แจ็คครับ
ผมใช้คำว่าชั่งใจดีกว่าสามอะก็น่าเชื่อถือแต่ขอพักไว้ก่อน
แต่ทรงคนที่สองอะ เขามีทรงอืม

เพราะว่าอย่างที่ชินบอก คือเขาจะมีความเป็นบีบอย
เขาจะมีความเป็นวัยรุ่นดีดๆนิดนึง
พยายามเลิกลักเลิกลักให้เราแบบ ไม่เลือกเขาอะไรอย่างเงี้ย

เอาละตอนนี้คุณตอบมาทั้งหมดเลยนะฮะ
แต่ยังไม่รู้นะครับว่า ใครคือคนโขนตัวจริง
เดี๋ยวช่วงหน้า ผมให้เขาลองแบบสวมชุดไหม

และ สาธิตให้คุณดูหน่อย แต่งตัว เลย
ว่าอะไรเป็นยังไงในช่วงหน้าจับผิดมหาสนุกนะครับ
โอเคตอนนี้พักสักครู่ครับ

เราจะเน้นให้เขาเนี่ยโชว์เยอะๆเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้จับผิดกันดีๆ

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง
จะต้องจับผิดปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข
ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
ตอนนี้ปริศนาทั้งสามหมายเลขนะครับ
แต่งชุดโขนเรียบร้อยแล้ว นะครับ อืม
หมายเลขหนึ่งอยู่ในชุดโขนที่เป็นหนุมาน
หมายเลขสองคือทศกัณฐ์
และหมายเลขสามก็คือเป็นนาง สีดา นางสีดา
ทีนี้เดี๋ยวพี่อาจจะไม่เชื่อว่าเอ๊ะใช่จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวขออนุญาตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับ

โอ้

เดี๋ยวผมจะถามให้รวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด

เดี๋ยวผมถามนิดนึงครับ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นะครับ
อย่างอย่างโขนเนี่ยฮะผมถามนิดนึงว่าโขนเนี่ยเขามาจากอะไรฮะ

ซึ่งจริง ๆ แล้วนะครับ โขนก็จะมีอยู่ สาม ส่วนนี้ประกอบกันก็เป็นการแสดงใหญ่ที่เรียกว่า เป็นการแสดงโขนการแสดง
หมายเลขหนึ่งให้อย่างอย่างเวลาแต่งตัวเราใช้เวลานานขนาดไหนฮะ
ก็ถ้าเกิดจริงๆอยู่ที่คนนะครับ แต่ปกติแล้วจะเอ่อครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับ แต่ถ้าเกิดมืออาชีพก็ ยี่สิบนาทีได้ครับ ค่ะอ๋อยี่สิบ
ถึงว่าการสวมชุดโขนแบบนี้แล้วก็คือเข้าห้องน้ำไม่ได้เลย

คือเพราะ เพราะฉะนั้น เนี่ยนักแสดงเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวเตรียมร่างกายให้พร้อมด้วย ใช่ไหมคะ สุดยอดนะ ใช่ครับ
วันนี้ครับในช่วงจับผิดมหาสนุกครับเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสามหมายเลข
ได้สาธิตในแต่ละแบบเป็นยังไงหนุมานเป็นยังไงทศกัณฐ์เป็นยังไงนางสีดาเป็นยังไงค่ะ
วันนี้ครับเราได้รับเกียรติครับจากนักพากย์เจรจาโขนครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสุรเดชเดชอุดมครับอาจารย์เป๊กครับ อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ผม

เพราะว่าเวลาแสดงโขนเนี่ยส่วนใหญ่ผู้แสดงจะสวมศีรษะ
ก็จะพูดเองไม่ได้ครับ
เอาละวันนี้เดี๋ยวเราจะได้สาธิตกันให้ดูนะครับว่าหนุมานเป็นยังไงทศกัณฐ์เป็นยังไง เดี๋ยวผมเริ่ม ค่ะ
ที่ ก่อนเลย หนุมาน ก่อนเลย โอ้ดูมือดูมือดู
ข้าแต่สมเด็จพระศรีกร รามาวตาร ข้าพระ
อันนี้ถามนิดนึงค่ะอาจารย์
อันนี้เป็นภาคหรือเป็นเจรจาคะ

เป็นการพูดคุยนี่คือเป็นครั้งแรกที่
หนุมานได้เจอกับสมเด็จพระราม

ขอบคุณ หมายเลข หนึ่งครับหนุมานค รับขอบคุณครับ โอเคขอบคุณค่ะ

อันนี้เป็น ทศ ทศ กัณฐ์ อ่า ทศ กัณฐ์ครับ
ทศกัณฐ์ ปางนั้น ทศเสียนราชา สถิต
มาหา สิงหาดพิมุกเอิง

เท่งทิ้งตอมเท่งทิ้งตอม

ครับ เป็นภาค เมือง ใช่ครับ อ๋อ เพราะ ว่ามี การพูดถึง พูดถึงเมืองพูด ถึงภาคเมือง

คิดถึงพระจักรา พัสดา ผู้สามี เฮ้ยหมายเลขสามครับ นี่
เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่พวกคุณได้ชมกัน งดงามนะ ค่ะ งดงามมากอย่างเมื่อกี้นี่คือเป็นภาคยังไงนะคะ ภาค บรรยายเป็นภาคบรรยายครับ บรรยายถึงความรู้สึกของนางสีดาว่า อ๋อ บรรยาย

วันนี้งดงามจริงๆนะฮะเราได้มีความรู้พร้อมกัน

แล้ววันนี้ต้องขอบคุณคนภาคเจรจาโขนครับ
ขอบคุณอาจารย์เพชรครับอาจารย์สุรเดชเดชอุดมครับ
กลับขอบพระคุณครับขอบคุณอาจารย์ครับสละเวลามาให้เราขอบคุณมาก

ผมว่าคุณลำบากใจแน่นอน ลำบากเอาไม่ลำบากด้วยไหนคุณคุณชินคุณคุณคิดว่ายังไงครับ ไม่เลย อะ
ผมตั้งแต่แรกที่ผมคิดเลยแบบตั้งแต่แบบเดินขึ้นมาผมไม่พลาดแน่ๆเบอร์หนึ่ง
เพราะว่าอะไรเพราะชุดเหมือนครู
คุณแอร์คิดเหมือนกันกับคุณชินไหม
ถูกต้องแล้วค่ะ รู้สึกเหมือนกันว่ายังไงเบอร์หนึ่งก็ใช่แต่ตอนนี้แอร์กำลังลังเลหมายเลขสอง อ๋อเหรอ ยังไง

คุณบิ๊กพอเขาใส่ปุ๊บแอลว่า องค์เขาก็มาเหมือนกันนะ ค่ะ อืม
แต่คุณอ้อน แอร์ยังยืนยันคำเดิม ว่าแอร์ไม่เชื่อค่ะ
เมื่อกี้เขาคือเหมือนกังวลท่าเล็ก
ล็ก เอ้ย แล้วเมื่อกี้ขาแอบสั่นอยู่นะ

เพราะว่าอย่างหนึ่งคือคนโขนเนี่ยขาต้องแข็งแรงมาก

ขา ไม่ดี เพราะว่าย่อตลอดเวลาคือต้องย่อย่อย่อย่อยืดย่อยืดตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามขาหรือความนิ่งอะอันนี้สำคัญมาก

ผมส่วนตัวผมพอเบอร์สองสวมชุดทศ กัณฐ์แล้วอะ ค่ะ

แต่อันสามเนี่ยผมว่าอย่างที่เราดูกันคือฐานเขายังไม่แน่น
อ๋อคือดูเขาไม่แข็งแรง เอาละใครคือ คนโขนตัวจริง ยกครับ ใช่ครับฐานยังไม่แน่น
คุณชินหมายเลขหนึ่งน้องแอร์หมายเลขหนึ่ง พี่แจ็ ค หมายเลขสอง ไม่มีใครเลือกหมายเลขสามเลยนะครับ พี่ แจ็ คหมายเลขสอง
เดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้แน่ๆอะแต่ว่าตอนนี้ครับ ขอบคุณปริศนาทั้ง
ไม่มีใครเลือกไหมเลข๓เลยนะครับ
เดี๋ยวมิ้วเนี่ยจับฉลากขึ้นมาหนึ่งหมายเลข Challenge มหาสนุกจับและแจกอีกครั้งกับผู้ร่วมสนุกกับ
ทางรายการของเรา ซึ่งผู้โชคดีในครั้งนี้ก็คือน้องมดครับ และผู้ที่จะมาเป็นโจทย์ challenge มหาสนุกในครั้งนี้ คือคุณไพรัตน์อารีวงศ์หรือคุณมูซาฉายามือจิ้

ซึ่งความสามารถพิเศษของคุณมูซาก็คือการจิ้มไส้กรอกที่มีความรวดเร็วมากจริงๆครับ
ซึ่งก็มาจากความชำนาญในการจิ้มไส้กรอกให้ลูกค้าที่มาซื้อที่ร้านทุกวันจนเร็วขึ้นเร็วขึ้น
และกลายมาเป็นจุดขายของร้านอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดความน่าสนใจ และสร้างสีสันให้กับผู้ที่มาซื้อ
ปกติพี่เคยจับเวลาไหมว่าตัวเองทำได้มากน้อยแค่ไหนครับพี่ หนึ่ง

ด้วยการจิ้มไส้กรอกใส่ถุง แปดสิบ ชิ้นภายในเวลา สี่สิบ วินาที

โดยให้ดารามหาสนุกของเราทายว่าเขาจะทำได้หรือไม่ พี่แจ็คคิด
พี่แต่คิดว่าได้หรือไม่ได้๑วินาที๒ชิ้นยากไม่ได้

เลย สามพัน แต่ถ้าผิดหนู
จะเหลือพันห้า สี่สิบวินาทีแปดสิบชิ้นหนึ่งวินา

ชิ้นนะครับพร้อม เริ่มครับ

จับเวลา

เฮ้ยได้ เร็วเร็ว

เร็วเร็ว เร็ว เหลือเหลือ เหลือพี่ ได้ ได้ ได้ เท่าไหร่เท่า ไหร่เวลา

ทะลุ

วินาทีทางทีมงานได้ทำการนับไส้กรอกได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า ชิ้น โอ้โห
ทายถูกรับไป สามพัน บาทครับ
อยากได้

และนี่เป็นช่วงโชว์มหาสนุกครับ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะให้ปริศนาของเราเนี่ย
โชว์ความสามารถพิเศษทีละคน

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย
เพื่อตัดสินใจว่าในท้ายสุดแล้ว
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

พี่อ้อไม่ต้องมายุ่ง

รังแกผู้หญิง

รังแกผู้หญิง เออ
เก่งกับผู้หญิงเหลือเกิน อุ้ย

เย้

น่ารักไหมดูแบบเล่นละคร ไม่แซวโทษทีโทษทีแซว อยากเท่

โขนที่ที่ คืออันนี้เป็นกีฬาที่เล่นตั้งแต่ตอนเด็กๆครับ

เราไม่รู้ว่าจะใช่ไม่ใช่แต่ที่แน่ๆครับ
เตรียมตัวครับพบกับปริศนาหมายเลขสองเลยครับ
แล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวา
ที่หนูอยากใส่โกโกวา

มาแล้ว

ที่หนูอยากได้โกโกวา

สุนิยา ลูกน้

ร้องไม่เชยมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวา
ที่หนูอยากได้โกโกวา
ที่หนูอยากใส่โกโกวา
คิมิซึ ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวา ให้เราแบบ
ที่หนูอยากได้โกโกวา
ที่หนูอยากใส่โกโกวา
ซุมิยา ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวา
โกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวา
โกโกวาชุโกโกวาโกโกวาโกโกวา
โกโกวา ไม่ร้องอะนะ ไม่ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้ว ซิงค์นะซิงค์นะ ไม่แน่อันนี้อาจจะใช่นะ ว่าอันนี้มาหลอก อันนี้มาหลอก โชว์นี้มาหลอกจริงๆ เขาไม่รู้จริงเหรอว่าหนุมานมีเมียเยอะกว่าทศกัณฐ์ โอ้โห
เตรียมตัวครับ
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว อ๋อ อันนี้ต้องถามหน่อย

รายการนี้ทำทศกัณฐ์ผมหายไปแล้ว
หายไปไหนก็ไม่รู้ทศกัณฐ์ผมเนี่ย

ที่เราบอกว่าเขาไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยแข็งแรงอะไรอย่างงี้
พบเลยครับปริศนาหมายเลขสามครับ
แน่ ทำอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย

เออ เออแล้วไม่บอกขาก็ไม่แข็งแรง เฮ้ย

โอ้กล้ามหลังกล้ามหลัง

เป็น ยังไง เฮ้ยแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ ผมพูดเล่นนะครับพี่ผมขอโท

บอกว่ากล้ามขาไม่แข็งแรงคะ

เดี๋ยวเดี๋ยวลบลบ

โอ้โห คนตัวเล็กๆเมื่อกี้หายไปไหนอะ พูดเลย เออ
เอาแล้วอย่างเล่นโขนเนี่ยคือยังไงเหรอคะกับ
การ เพาะกายอย่างเงี้ย เออ ใช่ เออมันเกี่ยวอะไรกับเพาะ กายไหมพี่

เล่นโขนด้วยออกกำลังกายด้วย

หมายเลขสามประจำที่เลยครับ
ผมเชิญปริศนาอีกสองหมายเลขครับ
หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองเชิญเลยครับ

พอหัน
ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วนะครับ

คุณแอร์ล่ะครับ คุณคิดว่ายังไงครับ เบอ

โทษนะคือพอเขาใส่ชุดแบบว่าเป็นทศกัณฐ์

เออ เออ อืม น่าเชื่อถือมาก
ส่วนพี่อ้อนหนูไม่ได้พูดว่าพี่ขาสั่นค่ะ
เพราะ ฉะนั้นยังไงพี่ออนก็ไม่ใช่แน่นอนสำหรับหนูค่ะ อ่า เออ เออ

ผมยังยืนยันว่าเบอร์สองทรงเขายังเป็นเป็นโขนเป็นยักษ์อยู่ครับ
เอาละฮะ เราไม่รู้แล้ว อืม
ทีนี้ทั้งสามท่านเตรียมป้ายเลยครับ

ใครคือคนโขนตัวจริง

คุณชินหมายเลขหนึ่งน้องแอร์หมายเลขหนึ่งหมายเลขสอง

ใครคือคนโขนตัวจริง

เบอร์๓มี๕เลยนะ
๕เลยนะหงายท้องเลยนะ
ใครคือคนโขนตัวจริง

หมายเลขสองรอก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ครับ แล้วก็เพาะประกาศสวยงามขายครับ

แล้วคุณคุณเล่นโขนเป็นหนุมานอะไร

ไม่ใช่คนโขนนะขอบคุณหมายเลขหนึ่ง

ถือ เสียนอะไร ไหว้แบบนี่ เบอร์
อันนี้ดีกว่า เบอร์สาม คุณเป็น ใครครับ โอ้มึง คือนัก เบอร์สามดี กว่า
ปกติรับราชการอยู่กรมศิลปากร ค่ะ อ๋ อ อ๋อ อ๋อ
เป็นข้าราชการด้วยวันนี้ขอบคุณแต่เป็นนักกีฬาเพาะกายใช่ไหม
เป็นข้าราชการแล้วก็งานอดิเรกก็คือเป็นนักกีฬาเพาะกายค่ะ

ครับ ขอบคุณค่ะ

นี่คือคนโขนตัวจริง แนะนำ ตัวหน่อย ครับ คุณโกโกวาโอ้โก โกวา มา
ครับ ผมชื่อบิ๊กครับธีรยุทธจุลปิยะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่สำนักการสังคีตครับผมกรมศิลปากรครับ

ก็มีอาชีพในการเป็นนักแสดงโขนใช่ไหม

อืมน่าจะศิลปินโขนยักษ์ก็คือเป็น ศิลปินเลยเป็นโขนยักษ์ครับ
โอเคครับ วันนี้ครับเราได้นำการแสดงโขนชุดที่เรียกว่า สิบแปด มงกุฎนะครับ
เพื่อรบกับทศกัณฐ์ เดี๋ยวหมายเลขสองเราจะเข้าไปโชว์ด้วย ค่ะ
พร้อมแล้วเชิญชมเลยครับ

โอเคครับ

โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับ

ย
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับ

โอเคครับ
โอเคครับ

ย

โอเคครับ

โอเคครับ
โอเคครับ

โอเคครับ
โอเคครับ

โอเคครับ

โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับ

โอเคครับ
โอเคครับ

โอเคครับ
โอเคครับ

โอเคครับ

โอเคครับ
ทศกัณฐ์โจมอสุรา ครั้นใครคลามายังสมรภูมิชัย
ทอดพระเนตรสังเกตไปเห็นกองทัพพวกผ้านอนสิบแปดมงกุฎ
จึงสำแดงเพลงฤทธิรุธเขาชิงชัย ไม้สังหารพวกพานรินทร์ให้บรรลัย

ขอบคุณนะคะนักแสดงจากสิบกรมศิลปากรค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ ครับ
อะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ก็มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขียนข้างรถรถมหาสนุก เออใช่รถมหาสนุก มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก เอาล่ะกลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกครับ
และนี่คือช่วงแจ็คพอตมหาสนุกครับ

ครั้งนี้ก็ต้องอยู่กันที่ทศกัณฐ์ด้วย

ดารามหาสนุกผู้ผ่านเข้ารอบแจ็คพอต
จะต้องเลือก ห้า แผ่นป้ายจาก สิบสอง แผ่นป้าย
ให้ตรงกับห้าแผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกตัวจริงเลือกไว้
แต่จะมีแผ่นป้ายหยุดเกมอีกหนึ่งแผ่นป้าย

แต่ถ้าสามารถเปิดได้ตรงกันหนึ่งคู่รับ หนึ่งหมื่น บาท
ถ้าตรงกันห้าคู่รับรางวัลแจ็คพอต
หนึ่งแสนบาท ไม่รวม สิบสองแผ่นป้ายมีดังต่อไปนี้ครับ

ถึงตาคนโขนของเราเลือกก่อน

วัดอรุณราชวรารามราชวรวิหารโว้

วัดพระศรีรัตนศาสดาราม

เยาวราช โอ้ยของกินเย

น

เห็นใกล้ๆกันเลย วันนี้
ขอบคุณมากครับเอาละครับตาคุณละป้ายไหนดี
ไปไหนนะ ไปไหนดี พี่เชื่อน้อง
สามแล้วกันครับ โอ้ยตรงกลางตรงกลาง

เบอร์ดี้นะครับตำแหน่งไหนครับหนึ่ง สอง

ตำมั่วครับ น่าจะหิวน่าจะหิว อ้าวตำมั่ว ถ้าตรงกัน
นะฮะใบละหนึ่งหมื่น มาเบอร์ดี้ออกมาเป็น สนามหลวง ค่ะ หลวง
มี ไหมมีสักอันไหมเนี่ย ไม่มีไม่มี สนามหลวง ไม่ ต้องผมมี

มาเป็น สตอมาเป็น ใครใคร

ผี บังตา นี่คุณเดี๋ยวนะคุณจะไม่ได้เลยเลยนะ

ไหนๆละ หยุดตรงนี้ใช่ไหม อืม
ถ้า ตรงนี้นะพี่เปิดเจอหนูให้เลย

หนูแถม หนูแถม อุ้ยขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ

อ ออกมาเป็น อะ เฮ้ย

มันต้องตรงแล้วล่ะ

เปิดตึง มันต้องตอบแล้วล่ะ เฮ้ย

สามหมื่น ออกมาเป็น วัดสะเกตโอ้ น่า เสียดาย น่าเสียดายคุณ แจ็ครับไปเลยสองหมื น อืม ไม่ เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับผม ขอบคุณค่ รับขอบคุณครับ เราเฉลยก่อนดี ไหม เออเราเฉลยป้าย ก่อนว่า ว่าอยู่ ไหนก่อน เฮ้ย เออเฉลย โหย คา ใจ เลยอะ ไฟลายไม่เลือกไม่เลือกเมีย
นี่อนุสาวรีย์ชัยสมร ภูมิ แฟมิลี่การ์ดครับ โอ้ โห
วัดโพอยู่ นี่ แว็กซี่ เสาชิงช้าครับ ดิกุสโต อุ้ยอยู่ นี่นี่เอง ค่ะ โอ้เสาชิงช้า
หัวลำโพง นี่ไง โอ้ คอมแพคเบรกครับ อ๋อ ที่นี่ เลย เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์นะครับ
ไทยประกันชีวิตครับ สนามบินสุวรรณภูมิ
สุดท้ายเบนเน็ตครับ อ่าวัดอรุณอยู่นี่ ค่ะ
ไหนดูฝั่งนิ้วสิ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง
Dutch Mill Delight เป็น เสาชิงช้า
Family Guard นะคะ Family Guard เป็น อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ

แว็กซี่เป็นวัสเกะ

และสุดท้ายเบนเน็ต เบนเน็ต

ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับญ

ต้องพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการรถมหาสนุกครับ

มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้นมาที่ไหนสนุกที่นั่น

รถ มหา สนุก รถมหาสนุก
รถมหาสนุก สีสันมัน
ดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก
รถมหาสนุก